สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกับเราสองสาวเช่นเคยใบตองรัชตะวันแล้วก็พลอยพิมรจิตค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อวานนี้นะคะเราได้มีการนำเสนอไปสำหรับเพลงลูกทุ่งชื่อดังที่มีชื่อว่า
ใส่ว่าสิบอร์ดทิมกันที่จู่เนี่ยค่ะก็มีผู้แอบอ้างขึ้นมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นนะคะ
ทางผู้จัดการส่วนตัวของคุณก้องห้วยไร่เนี่ยก็เลยมีการเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่า
แสดงตัวแล้วก็หลักฐานไม่เช่นนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ล่าสุดเลยนะคะคนที่แอบอ้างเนี่ยเขาออกมาแสดงตัวแล้วนะคะแต่ไม่ได้ออกมาพร้อมกับหลักฐานว่าตัวเองเป็นคนแต่งเพลงใสว่าสิบ่ทิมกัน
แต่เป็นการออกมายกมือไหว้ขอโทษที่แอบอ้างเป็นเจ้าของให้เหตุผลว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการออกมาเลยค่ะไปชมคลิปค่ะที่เจ้าตัวเขาโพสต์ขอโทษก้องห้วยไร่ต้นสังกัดแล้วก็แฟนเพลงของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันค่ะ
ผมจึงทำคลิปขอโทษ ตามที่คุณก้องห้วยไร่ และบริษัทซาวมีแฮงเรคคอร์ดต้องการ
ผมขอยอมรับในสิ่งที่ผมทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ เหตุให้คุณก้อง ห้วยไร่เสื่อมเสียชื่อเสียงดังกล่าว
จึงขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอโทษ แฟนเพลงก้องห้วยไร่และขอโทษทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
ก็ได้มีการอัดคลิปขอโทษขอโพยกันออกมาแล้วนะคะขณะที่ทางก้องห้วยไร่เองก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความใน อินสตาแกรม ส่วนตัวว่า
อภัยทานค่ะรวมถึงแชร์ข้อความจากผู้จัดการส่วนตัวเรียกร้องให้ชายคนดังกล่าวนี้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
จากการโพสต์คลิปขอโทษแบบที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่แล้วนะคะต้องเขียนจดหมายแจ้งไปยังสำนักข่าวต่าง
ไม่เช่นนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
กลายเป็นว่าเรื่องนี้นะคะสรุปก็คือกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดอีกแล้วค่ะ
คนที่ทำคนที่แอบอ้างว่าเป็นผู้แต่งเพลงขึ้นมาเนี่ย
ก็ออกมาขอโทษแล้วแต่ยังไม่จบแค่นี้
ต้องทำตามเงื่อนไขนะคะที่ทางคุณก้องห้วยไร่บอกไปด้วย
คือสร้างความเสื่อมเสียให้กับเขานี่เขาเสียหาย
หลายแสนหลายล้านเลยนะคุณเพราะว่าสร้างความเสื่อมเสีย
แอบอ้างแบบนั้นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่า
จะส่งข้อมูลอะไรจะเสพข่าวอะไรต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
เพราะว่าโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลายเรื่องเหลือเกินนะคะ